ดูความน่ารักของสัตว์ใหญ่กันหน่อยค่ะ
แต่ความน่ารักมันก็มาพร้อมเรื่องของสุขภาพ
พูดถึงเวลาเราจะทำงานอย่างพวกเราเนี่ย

ช้างเองก็ต้องตรวจสุขภาพก่อนเหมือนกัน

ไปดูบรรยากาศกันว่าแต่ละเชือกน่ารักแค่ไหนนะคะ
นี่แหละช้างเรียกว่าพี่เบิ้มแล้วกันนะ

ไม่ใช่แค่นี้มาทั้งหมดเจ็ดเชือกจากทั้งหมดเลยนะคะ
ที่มีกว่าเจ็ดสิบเชือกค่ะที่ทำงานชักลากไม้ยางพารา

เจ้าของแล้วก็ควานช้างก็พาช้างเหล่านี้มาให้สัตวแพทย์ตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
แล้วก็ยังมีการฝังไมโครชิปตรวจสอบไมโครชิปป้องกันการลักลอบนำช้างป่ามาสวมสิทธิ์
นี่มีเครื่องแบบนี้ในการตรวจสอบ
ช้างก็ยืนให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะคะ
นี่เป็นการป้องกันการค้างาช้างผิดกฎหมายแล้วก็แก้ปัญหาช้างตกมันด้วย
ดูสิให้ความร่วมมือดี
ตรงนี้เนี่ยก็คือทำงานร่วมกันทุกปี
มีการออกหน่วยแล้วก็ รักษาพยาบาลตรวจสุขภาพพร้อมทั้งเช็ค หมายเลขไมโครชิป
เพื่อที่จะดูการเคลื่อนย้ายของช้างไปด้วยในตัวนะคะ
ตรงนี้โดยรวมเนี่ยที่เราเจอในพื้นที่ของตรังก็คือ
ตัวช้างเนี่ยค่อนข้างมีสุขภาพค่อนข้างดีนะคะ
แล้วก็มีความสมบูรณ์ของตัวช้างพอสมควรเลยนะคะ
ปีนะคุณครอบคลุม สิบเอ็ด จังหวัดค่ะ ปีนี้ก็ทำงานร่วมกันหลายหน่วยงานนะ ทั้งสถาบันวิจัยและบริ

สุรินทร์กรมประสุทธิ์และสถาบันโฆษบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์สมเด็จ
พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนากร
หลวงนราธิวาสราชนครินและโรงพยาบาลช้างจังหวัดกระบี
กำลังเรี่ยวแรงเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็รักษาดูแลได้ทันนะคะ
เพราะนี่คือความใส่ใจของควานช้างของคนที่เป็นเจ้าของช้าง
ให้ความรักให้การดูแลแล้วก็มารับคำแนะนำในการดูแลช้างทุกปี

เหมือนอย่างเราน้องใบตองนะที่เวลาไปตรวจสุขภาพ
ค่ะดิฉันไปตลอดเลย หมอไปตรวจสุขภาพ

คุณหนีมาเหรอ หมอไม่อยู่อีกแล้ว

ไม่ได้นัดไม่ได้นัดไปใหม่วันหลัง

ถ้าไปอีกทีผมกลัวจะเจอนี่คอเลสเตอรอล

มีไปแล้วเจอเลยเจอเบา